สำหรับกรณีของเฮียโตแล้วก็ภรรยาที่ถูกลูกชายแท้กับลูกสะพ้าย
รวมถึงครอบครัวของสะพ้ายเนี่ยทั้งกักขังหน่วงเหนียวให้กินยาสลบหมู
แล้วก็มีการยักย้ายถ่ายเทเรื่องของทรัพย์สินเรื่องของเงินสด
จนสุดท้ายภรรยาเฮียโตเนี่ยต้องเสียชีวิต
ซึ่งนี่คือชนวนสำคัญเลยที่เฮียโตออกมาเรียกร้องความเป็นธรรม
เฮียโตบอกว่าไม่ได้อยากได้เงินคืนแม้แต่บาทเดียวนะคะ
แต่อยากดำเนินคดีกับฝั่งครอบครัวของสะพ้ายค่ะ
วันนี้เราส่งแซคนัทวินไปคุยกับเฮียโตอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เฮียโตยังคงยืนยันคำเดิมว่าที่เฮียเล่าไปทั้งหมดมันคือเรื่องจริง
คนที่บงการให้ฮุบสมบัติของเฮียเนี่ยคือพ่อตาและแม่ยาย
งการให้นางสาวส้มลูกสะพ้ายมาดำเนินการ
เพราะว่าครอบครัวอยากจะฮุบสมบัติไปให้พี่น้องของส้ม
บ้านนี้เขามีลูกสาวสามคน แล้วลูกของเฮียเนี่ยเป็นคนหัวอ่อน
เฮียเลยเชื่อว่าถูกกล่อมให้ทำร้ายพ่อแม่ตัวเอง
เฮีโตบอกว่าเดิมทีครอบครัวสะพ้ายก็ไม่ได้มีฐานะเท่าไหร่
แต่ตอนนี้อยู่ก็รวยขึ้นเพราะสมบัติของเฮีย
เฮียบอกว่าถ้าลูกมาเป็นพยานให้เฮียจะไม่เอาเรื่อง

แต่สิ่งหนึ่งที่เฮียอยากให้ลูกรู้
คือลูกเป็นต้นเหตุทำให้แม่ตาย
ส่วนยาที่ทางฝั่งครอบครัวสะพ้ายเอามาผสมให้เฮียกินเนี่ย
เฮียเนี่ยสังเกตว่า ตอนที่กินเข้าไปแล้วเนี่ยมันมีอาการผมร่วง
แล้วก็เส้นขนร่วงทั้งตัวบวกกับมีอาการอ่อนเพลียด้วย
พอเฮียเริ่มรู้เนี่ยเฮียก็เริ่มสังเกต
แล้วก็เลยเอาอาหารที่ครอบครัวสะพ้ายเอามาให้กินเนี่ย
ใส่ถุงเล็กทิ้งลงไปในถังที่เป็นห้องน้ำชั่วคราวอะค่ะ

ทำให้ฝั่งนั้นไม่รู้ว่าอาหารที่ใส่ยาไปเฮียแกไม่ได้กิน

เนี่ยพ่อแม่โกงลูกได้ไงพ่อแม่โกงลูกได้ไง ผมก็พาหนีออกมาผมอยากสาปให้มันมารับผิดนะแล้วสำนึกได้ว่ามึงเป็นต้นเหตุที่ทำให้แม่ตายแล้วให้คนอื่นเขาบงการมึงได้ยังไงเพราะมึงกลัวเมียได้ขนาดนี้เฉลอใช่ไหมเมียมันโอ้โหไปถามดิเมียมันร้ายมาก
ให้กลับมาช่วยเราเพราะ เราก็ให้อภัยมันไม่มีลูกอีกคนแล้วคนที่สอง เฮียโตเนี่ย

เป็นจดหมายที่เฮียโตเคยเขียนให้กับบุรุษปรายศนีย์อะ
เนื้อหามีสี่หน้าหน้าแรกเนี่ย
เฮียโตบอกเล่าเรื่องราวหมดเลยเขียนด้วยลายมือแบบนี้เลยนะคะ
บอกว่าลูกชายกับลูกสะพ้ายเจอกันตั้งแต่
เรียนโรงเรียนเอกชนมัธยมที่ฉะเชิงเศร้า
หลังจากนั้นไปเรียนที่กรุงเทพลูกชายเรียนมหาวิทยาลัยย่านบางเขน
ลูกสะพ้ายเรียนมหาวิทยาลัยเอกชนย่านรังสิต
เฮียโตนี่ซื้อคอนโดให้ลูกชายอยู่
ทุกวันอาทิตย์จะไปซื้อของกินของใช้ให้ลูก
พอลูกชายเรียนจบมหาวิทยาลัย

ครอบครัวสะพ้ายเลยโทรมาบอกให้ไปสู่ขอให้ถูกต้องตามธรรมเนียม

เอาเงินสดหนึ่งล้านบาทไปสู่ขอ
พอคลอดลูกก็ไปคลอดที่โรงพยาบาลเอกชนในกรุงเทพ
เฮียโตก็จัดการค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลย เจ็ดหมื่น บาท

ไปถึงก็เห็นอ้าวหลานอยู่กันลำบากก็ให้เงินไปหมื่นนึง
แล้วก็เลยให้ลูกมาขายของในร้านให้เงินเดือนสามหมื่นบาท
อยู่มาวันหนึ่งลูกชายบอกว่าจะมาดูแลร้านแทนเฮียโต
แล้วก็เอาขวดนะคะ ตีเฮียโตค่ะ ตีจนแกความจำไม่ค่อยดี อืม
แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของการที่แกกับภรรยาถูกจับขัง
มีน้องสาวของลูกสะพ้ายช่วยกันจับเฮียโตและภรรยาเข้าห้อง
ส่วนข้อความหน้าสามหน้าสี่ก็เป็นการเล่าถึงความยากลำบากในการใช้ชีวิตตลอดสองปีที่ถูกขังอยู่
ที่เราเล่าไปเมื่อวานนี้นะคะที่ว่าต้องอยู่ในห้องเล็กแบบสองคูณสองเมตร
อาบน้ำสามเดือนทีนึงมีเวลาอาบน้ำแค่สิบห้านาที
ขับถ่ายก็ต้องอยู่ในห้องใส่ถุงดำเดือนนึงถึงจะมีคนมาเอาออกไปทิ้ง
ห้องแคบไม่มีหน้าต่างไม่มีประตูอะไรไม่เห็นเดือนไม่เห็นตะวันอะไรเลยอะนะคะ
ทีนี้ช่วงสายสายค่ะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราออกมาให้ข้อมูลความคืบหน้าทางคดี
บอกว่าเรื่องนี้ทำงานยากจริงเพราะคดีมันเกิดขึ้นตั้งแต่ปีหกสาม
มันต้องใช้หลักฐานวิทยาศาสตร์ในที่เกิดเหตุ ทีนี้สิ่งที่เฮียโตติดใจมากที่สุด คือการเสียชีวิตของภรรยา
และจำได้ว่าเคยจับมือสัญญากันแล้วตั้งแต่เจอเรื่องแบบนี้
ว่าเราจะไม่ฆ่าตัวตายเฮียโตก็เลยไม่เชื่อเลยนะคะ

คือเรื่องนี้ตำรวจบอกว่าตำรวจก็ลงพื้นที่เก็บหลักฐานแล้ว
แต่ยังไม่พบหลักฐานบ่งชี้การฆาตกรรมค่ะ
ต้องไปดูจุดผูกคอว่ามันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
แต่ที่แน่ผลชนสูตรศพเบื้องต้นของภรรยาเฮียโตนะคะ
เขาบอกว่าในร่างกายเนี่ยมีสารตกค้างเป็นสารจำพวก
ยารักษาโรคซึมเศร้าแล้วก็คาเฟอีนอยู่ในกระเพาะอาหารค่ะ
วันนี้สารอนุมัติหมายค้นบ้านสามหลังสามจุดด้วยกันนะคะ
เฮียโตให้การไว้ว่าถูกขังถูกทำร้ายทารุณ

จุดที่สองคือบ้านของครอบครัวสะพ้ายพ่อตาแม่ยายค่ะ
และจุดที่สามก็คือร้านขายเครื่องไฟฟ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าของฝั่งสะพ้ายอะนะคะ
ซึ่งต้องเอาไปถูกใจก่อนนะ
ที่ภรรยาของคุณลุงนะครับเสียชีวิตนะครับ
ว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องฆาตกรรมหรือไม่นะครับ
โดยใช้นิติวิทยาศาสตร์และการแพทย์ครับ
เมื่อปีหกสามก็ได้ทำสำนวนชันสูตรไว้แล้วนะครับ
มีใบแพทย์ตรวจชนะสูตรและตรวจพิสูจน์ศพโดยละเอียดนะครับ

เบื้องต้นที่ดูก็ยังไม่มีครับ
ก็มีสิ่งตกค้างในกระเพาะนิดหน่อยนะครับ

ทีนี้ตำรวจเนี่ยมีภาพตอนกู้ภัยฉะเชิงเซา
เข้าไปเก็บร่างภรรยาเฮียโตด้วยนะคะ

และห้องที่เปิดประตูทางด้านซ้ายเห็นใช่ไหมคะ
นั่นน่ะนั่นน่ะห้องทางซ้ายเนี่ยคือห้องของภรรยาเฮียโต
ส่วนห้องที่ปิดประตูคือห้องที่เฮโตถูกขังไว้นะคะ
เขาบอกว่าหน้าห้องมันจะมีโต๊ะตั้งอยู่
บนโต๊ะมันมีกล่องนี่นี่เห็นไหมคะ
ลักษณะมันขวดอันใหญ่เหมือนขวดน้ำเกลือล้างแผล
แล้วก็อันขวาเนี่ยเป็นขวดแก้วเล็กลักษณะเหมือนขวดยา
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือขวดอะไรอะนะคะ
ทีนี้ห้องในภาพค่ะ จะเห็นเลยว่านี่นี่นี่ตรงระเบียงมันมีหน้าต่างอยู่เห็นไหมคะ

ระเบียงความสูงระหว่างระเบียงกับพื้นอยู่ที่หนึ่งเมตร
เชือกปลอมมันสั้นมากเลยค่ะ สั้นนิดเดียวเองนะคะ
แล้วเขาบอกว่าในห้องก็มีที่นอนกันแผลกดทับเห็นไหมค
ที่นอนเป่าลมสีดำกับสีฟ้า
แล้วส่วนไอ้เครื่องมุมห้องเนี่ยเป็นเครื่องเป่าที่นอนลม
สำหรับคนที่แบบนอนนานช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เป็นแผลกดทับแบบนั้นนะคะ
ซึ่งอันนี้คนก็จับสังเกตกันหลายอย่างว่า
หรือว่าภรรยาเฮียโตเนี่ยจะขยับตัวเองไม่ได้พลิกตัวเองไม่ได้เลย
ต้องใช้ที่นอนสำหรับรักษาแผลกดทับแบบนี้
และถ้าเป็นแบบนั้นเขาจะสามารถผูกคอตัวเองได้หรือเปล่า

ทีนี้ไปดูมุมกว้างของห้องกันบ้างคุณผู้ชม
มันมีเตียงสำหรับปรับเอนได้เหมือนเตียงของโรงพยาบาลเห็นไหมคะ
เนี่ยตอนอันนี้คือตอนที่ไปเอาร่างของภรรยาเฮียโตลงมาใช่ไหม

นั่นนะคะมันมีช่องว่างอยู่
ในห้องก็มีเครื่องปรับอากาศอยู่นะคะ
ห้องว่างเนี่ยเฮียโตบอกว่าในห้องอากาศมันร้อน
เลยปีนขึ้นไปเปิดระบายอากาศค่ะ
ส่วนกระจกเนี่ยก็จะเห็นว่ามีเหล็กดัดแล้วก็มีผ้าม่าน
พื้นของห้องถูกรองด้วยเบาะยางทั้งหมดนะคะ
เราได้คุยกับหนึ่งในกู้ภัยที่เข้าไปเก็บร่างภรรยาเฮียโต
เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเดินเข้าไปจากประตูรั้วหน้าบ้าน
คนในบ้านมีสามคนเป็นผู้หญิงวัยรุ่นสองคน

ทั้งสามคนไม่ได้เข้ามายุ่งในการเก็บศพอย่างใดเลยนะคะ
แต่พอเข้าไปในห้องเนี่ยกู้ภัยบอกว่า
ศพถูกแก้มัดจากการผูกคอแล้วก็นอนอยู่บนเตียงเหมือนคนนอนหลับปกติค่ะมันไม่ไม่ทันสมัยเหมือนช่วงหลังนี้ที่แบบว่า ที่ไปที่บ้านเนี่ยผมเดินเข้าไปก็จะ
มี มีน้องวัยรุ่นยืนอยู่ประมาณสองคนแล้วก็มีผู้หญิงประมาณกลางคนอีกคนนึง ผูกคอแหละครับผูกคอเขาบอกว่าผูกคอแต่เบื้องต้นสอบถามเขาก็บอกว่าเขาติดเตียงอยู่ อืมติดเตียงก็
คือจากที่จากที่คุยกันก็เหมือนกับประมาณว่าอาจจะ เป็นความเครียดที่มีโรคประจำตัวอยู่อะไรเงี้ยครับการผูกคอเนี่ยบางทีเราไม่รู้ว่าแบบว่าอาจจะเดินไม่ได้

เพราะลักษณะเตียงที่นอนเป็นเตียงเหมือนเตียงคนป่วย
รอยรัดมีมีรอยมีรอยที่คออยู่

นี่ค่ะกู้ภัยยืนยันว่ามีรอยรัดที่คอนะคะ
สูจน์ต่อเพราะว่าทางเฮียโตเขาสงสัยเรื่องตรงนี้ใช่ไหม แต่ถ้าถามกู้ภัยที่เราไปคุยด้วยวันนี้เนี่ย ค่ะ

กว่าจะมาเจอปรายศนีย์ที่รู้จักกันแล้วก็เขียนจดหมาย
เพื่อขอความช่วยเหลือบอกเล่าเรื่องราวว่าถูกกระทำอะไรยังไงบ้างกว่าจะรอดพ้นมาได้เนี่ย
ถูกวางยาอย่างนู้นอย่างนี้ให้กลายเป็นบุคคลที่ไร้ความสามารถนู่นนี่นั่นใช่ไหมฮะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ตำรวจได้นำหมายสารเนี่ยเข้าไปตรวจค้นบ้าน
พ่อกับแม่นะฮะของลูกสะพ้ายของเฮียโตนะครับ

ซึ่งเฮียโตบอกว่าถูกลูกชายกักขังอยู่ที่นี่นะครับ
ก็จะมีญาติยาดของเจ้าของบ้านที่มาดูแลบ้านอยู่นะฮะ

แต่ตำรวจนำหมายค้นจากศาลไปนะครับท่านผู้ชมครับ
เพื่อให้เฮียโตเนี่ยไปชี้จุดต่างนะฮะ
จุดแรกก็คือเป็นการชี้เรื่องของรถยนต์ฟอร์จูเนอร์สีขาวนะครับ

เฮียโตบอกว่าเป็นรถของเฮียโตที่เคยใช้ก่อนหน้านี้
แต่ตอนนี้ถูกโอนเป็นชื่อของลูกชายเรียบร้อยแล้ว
อันนี้ที่เฮอร์โตบอกนะนะฮะ
จากนั้นเฮียโตก็พาเจ้าหน้าที่ไปชี้จุดหลังบ้าน
ซึ่งมีห้องที่สร้างขึ้นใหม่อีกสองห้องนะฮะ

หนึ่งในสองห้องเนี่ยเป็นห้องที่เฮียโตบอกว่าถูกแยกขังกับภรรยาก็คือเจ๊ติ๋ม

จากนั้นเฮียโตก็พาไปห้องนอนนะฮะ
เฮียโตบอกว่าเป็นจุดที่ใช้กักขังตัวเฮียโตกับภรรยา

เฮียโตบอกคือห้องนี้แน่เฮียจำได้

ฝ้าเพดานก็จำได้เพราะว่าปีนขึ้นไปเจาะรูเอง

ใช่ค่ะเขาบอกในห้องอากาศมันร้อนถึงแม้ว่าจะมีแอร์
แล้วก็นี่นี่เฮียโตบอกตรงนี้เนี่ยนะฮะ
คือเป็นจุดที่พาไปดูอีกห้องของบ้านนะฮะ
มันตรงกับคำบอกเล่าของเฮียโตก่อนหน้านี้เลยนะฮะที่บอกว่า

และมีตะแกรงเหล็กระบายอากาศที่ถูกดัดแปลง
ตัดออกมาเป็นรูขนาดใหญ่เพื่อใช้เอาไว้ส่งอาหาร
ห้องนี้เหรอคะโอ้โห

เฮียโตบอกนี่เขามาตัดเอาไว้เป็นช่องส่งอาหาร

ทีนี้เมื่อกี้นี้ที่นี่ เห็นไหมฮะที่มีรอยแบบผูกกร่อนนะฮะ

อ่า คือเฮียโตบอก เฮียเนี่ยเป็นคนเอาน้ำเกลือ

ถามว่าเพื่ออะไรเพื่อให้มันผูกกร่อน
หวังว่าจะใช้เป็นช่องทางหลบหนี

สูจน์หลักฐานวันนี้ก็มาเก็บพวกลายนิ้วมือต่างนะฮะ
จุดต่างที่เฮียโตบอกว่าถูกนำมาขังเอาไว้นะครับ
เพื่อจะหาร่องรอยทางนิติวิทยาศาสตร์เอาไปประกอบสำนวนคดีนะครับ
บอกว่าจากการตรวจค้นบ้านในวันนี้เนี่ย
เชื่อว่าเฮียโตมาอยู่ที่บ้านหลังนี้จริง เพราะตามคำให้การแล้วก็การชี้จุดต่างๆเนี่ย
มันก็เหมือนกับที่เฮียโตเนี่ยเคยเล่าเอาไว้
มาสอบปากคำนะฮะ ถ้าไม่มาก็ต้องออกหมายเรียกนะครับ
แต่ตอนนี้ยังไม่มีใครติดต่อจะขอให้ข้อมูลกับตำรวจนะครับ
ระหว่างที่รอตำรวจเข้าค้นบ้านแล้วก็ชี้จุดต่างเนี่ยนะฮะ
คุณแซคนัทวินได้คุยกับวินจักรยานยนต์รับจ้างแถวนั้นทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับ
เขาบอกว่าเขาได้รับการว่าจ้างให้เฝ้าบ้านหลังนี้ด้วยนะ วันละสองพันบาทนะ

ถูกต้องเฝ้าแต่หน้าบ้านนะคนที่เขาจ้างเนี่ย เขาบอกคนที่จ้างเนี่ยคือโทรมาจ้าง
ไม่ได้บอกว่าทำไมถึงต้องจ้างเฝ้าวันละสองพันบาท
ส่วนหน้าบ้านจะมีป้ายข้อความติดเอาไว้นะเกี่ยวกับเรื่องของไม่อนุญาตให้เข้าอะไรพวกนี้นะฮะ
ซึ่งในบ้านก็ไม่มีคนอยู่ในบ้านนะครับไม่มีใครมาย้ายข้าวย้ายของอะไรทั้งสิ้น
วินจอยอที่มาเฝ้าก็คือก็แค่มาเฝ้าจริง

ได้คุยกับผู้หญิงที่ใส่หมวกอยู่ในบ้านไหม

ไม่ค่อยได้พูดกันเขาแค่ซื้อข้าวซื้ออะไรมาแล้วบอกว่ามีร้านข้าวขายแถวนี้แค่
สองพันเนี่ยพี่เขาเสนอให้หรือว่าเราเรียกไป

ผมไม่ได้คุยรายละเอียดผมแค่ตามมา
รู้ว่าแค่สองพันแล้วเขาบอกไหมจะจ่ายเงินตอนกี่โมงพี่

รู้มาก่อนไหมว่าตรงนี้คือเป็นที่อะไรที่มีข่าว

แสดงว่าเขาพาพี่มานี่คือเขามีกุญแจบ้าน
เขาบอกว่าอยู่ตรงวัดสมานแล้วก็มาเจอคนนี้
เขามีบอกให้เก็บกวาดอะไรด้านในไหมครับ

รถอะไรยังอยู่ข้างในไหมรถป้ายแดงเห็นไหมครับ
อะไรไม่รู้ครับเห็นแต่ไอ้เนี่ย

เรายังได้ข้อมูลนะครับที่เฮียโตให้ข้อมูลกับตำรวจนะครับ
บอกว่าชนวนจุดแตกหักระหว่างเฮียโตกับลูกชายเนี่ย
เริ่มมาจากการที่ลูกชายกับลูกสะพ้ายที่คบหาแล้วแต่งงานกันเนี่ย
ตั้งแต่ปีห้าสี่นะฮะมีลูกด้วยกันสองคนนะครับ
แล้วชนวนแตกหักระหว่างเฮียโตกับลูกสะพ้าย
อันนี้ข้อมูลจากทางตำรวจบอกนะที่เฮียโตบอกเอาไว้นะครับ
ก็เกิดจากเรื่องที่เงินที่ร้านของเฮียโตนะฮะหายไป
เขาเป็นร้านเครื่องไฟฟ้าใช่ไหมที่ฉะเชิงเศร้า ค่ะ
ทีนี้เฮียโตก็เลยแอบติดกล้องวงจรปิดเอาไว้
แล้วพบว่าคนที่ขโมยเงินไปคือลูกสะพ้ายก็มีการว่ากล่าวตักเตือนกัน
แต่ลูกสะพ้ายไม่พอใจก็เลยกลายเป็นปัญหาขัดแย้งกันเรื่อยมา
ถามบ้างไหม คือตอนนั้นถามถามในแนวแบบไอ้นี่มากกว่า แนวเป็นห่วงกัน ใช่ อืมแล้วพี่ตั้มเขาว่าอย่างไง
แล้วก็ก็เลยใจแต่มีการว่าไม่เอาใจว่าช่องโปรด
แล้วเมียเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างกับเพื่อนกับแวดล้อม
หลังเกิดเป็นข่าวก็ไม่มีใครน่าจะติดต่อเขาได้เลย
พี่เชื่อไหมว่าพี่ตั้มจะทำแบบนั้นกับคุณพ่อกับคุณแม่ได้
ไม่อยากเชื่อดีกว่า แต่ว่าสภาพที่มันเกิดขึ้นนะคะมันก็ต้องมีการกระทำเกิดขึ้น แต่ว่ามันใคร ก็ว่ากันไป ตอนที่แม่เขาเสียเขาได้บอกเพื่อนๆไหมฮะ ไม่มีบอกเลย รู้รู้ ไม่นะ แฟนพี่ก็รู้ทีหลังเหมือนกัน แล้วก็ด่ามันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย คือท่านผู้ชมถามเข้ามาทาง Facebook Live ของไทยรัฐนิวโชว์เพจของเรา ค่ะ
เรา บอกเอ๊ะตกลงเฮียโตหนีออกมาได้ยังไงคือเรื่อง

คือเหมือนที่เฮียโตเล่าให้ฟังก็คือว่าคือแกก็จดหมายสี่สี่หน้านั้นน่ะคือเจอบุรุษไปรษณีย์
ใช่ไหมคะก็ส่งจดหมายให้บุรุษปรายศนีย์ไปหาทางช่วยเพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้ เฮียโตเขียนด้วยลายมือไว้อะค่ะ แกเขียนไว้เหรอ
เขียนไว้ก่อนแล้ว เขียนบอกว่าให้ไปส่งให้ที่บ้านให้ไปบ้านหลานสาวเฮียโต
ที่ตอนแรกเนี่ยเฮียโตถูกขังอยู่บ้านตัวเองใช่ไหมคะ
แล้วหลานสาวมาเจอหลานสาวก็พาไปโรงพยาบาลทั้งเฮียโตทั้งภรรยาเลย
แล้วปรากฏว่าตอนไปถึงไปถึงโรงพยาบาลเนี่ย
เพื่อที่จะให้รักษาลูกชายรู้ลูกชายก็เลยตามไปโรงพยาบาล
เอาตัวเฮียโตกับภรรยากลับมาแต่ไม่ได้กลับมาบ้านเดิมแล้วไง

ตอนนั้นที่เจอนี่เจอในสภาพคือเหมือนกับ
ตอนนั้นคือภรรยาเฮียโตลืมตาไม่ได้พูดไม่ได้แต่รู้สึกตัวทุกอย่าง
น้ำตาไหลบีบมืออะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นพอหลานสาวมาเจอมันยังมีคลิปวีดีโออยู่เลยที่หลานสาวเป็นคนถ่ายเอาไว้อะ
คลิปนี้ตอนไปเจอเนี่ยค่ะที่บอกเนี่ยเดี๋ยวจะช่วยนะทำใจดีนะเดี๋ยวจะพาไปโรงพยาบาลเนี่ยคลิปนี้
ผู้หญิงคนนี้คือหลานสาวของเฮียโตที่มาช่วยในรอบแรก
ถูกขังใน บ้าน ใช่ ค่ะ แล้วก็วางยายาสลบอะไรนี่แหละ เฮียโตอ้างว่าถูกขังอยู่ในบ้านตัวเอง โดย ลูกชายกับลูกสะใภ้ เหมือนกับให้เป็นคนที่แบบ สติสัมปชัญญะ ไม่ดีจะได้ไป ยื่นเรื่องแล้วก็ไปยื่นเรื่องกับศาลเพื่อขอดูแลทรัพย์สินมรดกทั้งหลายใช่ ค่ะไร้ความ สามารถ
เฮียโตบอกเงินทองหกสิบกว่าล้านที่เป็นข่าวตอนแรก

แต่วันนี้เห็นบอกเฮียโตบอกมีเป็นร้อยล้านมั้ง

ที่บ้านฝั่งครอบครัวสะพ้ายอะที่เราเห็นภาพกู้ภัยเข้าไปเก็บร่างภรรยาเฮียโตใช่ไหมคะ
ทีนี้แกก็พยายามแบบเขียนจดหมายเนี่ยให้กับบุรุษปรายศนีย์
เพื่อที่จะบอกเขียนในเนื้อหานะคะบอกว่าให้เอาจดหมายนี้ไปให้หลานสาวคนนี้แหละ
แล้วบอกว่าให้มาช่วยหน่อยให้มาเนี่ยต้องมาหลังเก้าโมงนะ
เพราะว่าลูกชายกับลูกสะพ้ายจะออกไปขายของแล้ว
คือมันมีอยู่วันหนึ่งจังหวะแกไม่มีใครอยู่บ้านแล้วแกเจอบุรุษปรายศนีย์พอดี

แล้วเจอกันแล้วจำกันได้เคยเห็นกันอยู่

เลยเอาไอ้จดหมายที่เคยเขียนเขียนข้อมูลไว้เนี่ยยื่นให้
บอกว่าให้ไปให้หลานสาวแกคือผู้หญิงคนเมื่อกี้ที่เห็นในคลิปอะค่ะ
ให้มาช่วยหน่อยแล้วก็บอกเวลาเสร็จสับเลยว่ามาต้องมาหลังเก้าโมง

แล้วก็อีกทีนึงเนี่ยลูกสะพ้ายกับลูกชายจะกลับมาก็คือประมาณห้าโมงเย็น
อย่าให้ลูกชายรู้เด็ดขาดเพราะไม่อย่างนั้นน่ะพ่อกับแม่จะโดนทรมานอีก
บุรุษปรายศนีย์ก็เอาไปให้หลานสาวหลานสาวก็ไปคุยกันกับผู้ใหญ่บ้านด้วยนะ
คือหลายคนวางแผนกันเฮียโตส่งจดหมายไปให้กับใบบุรุษปรายศนีย์ค่ะประมาณช่วงเมษายน
กว่าจะช่วยออกมาได้ค่ะประมาณเกือบสองเดือนวางแผนกันอยู่สองเดือน
เพราะตามข้อมูลที่หลานสาวของเฮียโตให้ที่บอกกับนักข่าวนะ
ก็คือช่วงที่เฮียโตหายไปจากบ้านตัวเองเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหน
หรือบางทีไปถามเจอเจอลูกชายอะไรเขาเขาก็บอกว่าสบายดีก็ไม่มีปัญหาอะไร
ฝั่งญาติก็บอกว่าก็ไม่ก็ไม่ไม่อยากไม่ไม่กล้ายุ่งไม่รู้จะยุ่งยังไงเพราะว่าเขาก็บอกว่าพ่อแม่เขา
เขาจะดูแลเองอย่างเงี้ยค่ะและเห็นบอกว่าตอนที่เข้าไปช่วย
คือตอนนั้นไม่มีคนอยู่บ้านแล้วก็ต้องบุกเข้าไปช่วย
ทีนี้วันนี้ในเฮโตเนี่ยพาตำรวจไปค้นทั้งสามจุดเลยใช่ไหมคะ ครับ
พอตรวจสอบบ้านนานกว่าหนึ่งชั่วโมงเฮียโตเดินออกมาจากบ้าน
พูดสั้นบอกว่า ให้มันกลับมาผมจะให้อภัย
ทีนี้เราเจอพี่ผู้หญิงเสื้อสีฟ้าคนนึงที่เขาเฝ้าบ้านให้ค่ะ
ตำรวจก็นำตัวคนนี้ไปสอบปากคำที่สภ.เมืองฉะเชิงเทราด้วย
นักข่าวก็พยายามถามนะคะว่าอันนี้เป็นลูกจ้างที่นี่อยู่แล้ว

หรือว่าถูกจ้างมาเหมือนพี่วินมอเตอร์ไซค์ที่ว่าจ้างให้มาเฝ้าหน้าบ้าน
ก็ถามแต่ว่าเธอก็ไม่ได้ตอบคำถามอะไรเลย

ตอนนี้เนี่ยคงจะต้องรอผลพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์
แล้วก็ต้องรอให้ตำรวจเจอตัว
ลูกชายเฮียโตลูกสะพ้ายแล้วก็ครอบครัวของสะพ้ายด้วย
ว่าตกลงแล้วเนี่ยเรื่องราวเป็นยังไง
เพราะตอนนี้เนี่ยฝั่งนั้นถูกกล่าวหาอยู่ถูกไหมคะ
เขาก็ต้องออกมาชี้แจงถ้าเขาบริสุทธิ์เขาก็ต้องออกมา
แสดงความบริสุทธิ์ใจหรือว่าชี้แจงหรือว่าเล่าเรื่องราวฝั่งของเขาด้วยเหมือนกัน
ซึ่งถ้าทางฝั่งครอบครัวของสะพ้ายลูกชายเฮียโต

อยากจะชี้แจง ไทยรัฐทีวีพร้อมเป็นสื่อกลาง ครับ
ในการเปิดพื้นที่ในการพูดคุยนะคะ
เพราะข้อมูลล่าสุดคือตำรวจบอกว่าเดี๋ยวคงต้องเชิญมาสอบปากคำกัน ใช่
เพราะว่าเฮียโตเขาไปแจ้งเรื่องกับทางตำรวจนี่ใช่ไหม

ท่านผู้ชมครับล่าสุดเนี่ย
ถ้าดูทางโซเชียลนะฮะ
ทางเพจเฟซบุ๊คของทนายเดชากิติวิทยานันต์
เจ้าของเพจทนายคลายทุกข์
นี่ทนายเดชาโพสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะ
ลูกชายน่าจะมาแถลงข่าว ไม่ได้หนีไปไหน
ส่วนลูกสะพ้ายก็ไปเที่ยวฮ่องกง

นี่นะมีเพจทนายเดชาอีกไหม
ตำรวจเนี่ยยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหา
ยังไม่มีพยานหลักฐานใดว่ามีการฆาตกรรมหรือกักขังนวงเหนียวนะฮะ
ความจริงทนายเดชาโพสต์ไว้ยาวนะ พร้อมกับเตือนด้วยนะที่โพสต์เอาไว้นะครับ ค่ะ
นายเดชาบอกว่าระวังโอละพ่อนะครับนี่เห็นไหมนี่ที่ยาวเนี่ย
นายเดชาบอกระวังโอละพ่อนะครับคดีความอยู่ในชั้นศาล
เหตุใดเหตุการณ์ตั้งแต่ปีพศสองห้าหกสาม ผ่านมาสามปีเพิ่งมีการแจ้งความแหล่งข่าววงในแจ้งว่ามีพิรุธหลายประเด็น
เช่นการค้นที่เกิดเหตุในปัจจุบันทำไมมีสภาพเหมือนเดิมและไม่มีสภาพเหมือนโดนกักขัง
ผู้เสียหาย ตำรวจมีพยานแวดล้อมยืนยันว่าเดินไปไหนมาไหนได้ปกติ ไม่น่าจะถูกกักขัง อืม
และนอกจากนี้ยังมีคดีพิพาทกันในชั้นศาลคือคดีมรดกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ กำลังพิจารณาอยู่ ค่ะ
สุดท้ายทนายเดชานี่ทิ้งท้ายนี่ฮะที่ผมกราบเรียนมาข้างต้น เป็นข่าวลือนะครับ
คดีนี้ฟังหูไว้หูอย่าเพิ่งเชื่ออะไรมากนักด้วยความรักและห่วงใหญ่

นี่แอบสงสัยเลยว่าทนายเดชาไปรู้อะไรมาหรือเปล่า
อ่าแต่แกก็เขียนกันกันเอาไว้ก่อนนะ
เรื่องที่ว่าเป็นข่าวลงข่าวหรือไม่รู้ลือฝั่งไหนลืออะไรยังไงนะฮะ